อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันคือเวลาเราทำมงทำงานเนี่ยเกิดอาการง่วงนอนหรือเผลอเลอไปเนี่ย ความผิดพลาดมันเกิดอันนี้อันตรายจริงๆนะครับเพราะว่าที่จังหวัดฉะเชิงเทราเกิดเหตุระทึกครับมีหนุ่มคนหนึ่งนะครับมือเนี่ยเข้าไปติดอยู่กับเครื่องปอกมะพร้าวครับ ค่ะ เฮ้ย
คือมันเป็นภาพที่หวาดเสียวนะแต่จะให้ดูมุมไกลๆหน่อยละกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสักตอนสิบโมงครึ่งของวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซารับแจ้งเหตุนะครับมีคนงานเนี่ยมือติดอยู่ในเครื่องปอกมะพร้าว
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก็ประสานอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราพร้อมกับอุปกรณ์ตัดถ่างและหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบางปะกง
ไปยังที่เกิดเหตุนะครับก็พบกับนายณัฐวัฒน์ อ่อนน่วมอายุยี่สิบสามปีน่าเห็นใจจริงๆเลยนะครับ
คนนี้แหละฮะยืนอยู่ข้างเครื่องปอกมะพร้าวมือขวาถูกเครื่องดึงเข้าไป
เนี่ย ต้องขออนุญาตจริงเซ็นเซอร์เอาไว้แบบนี้ เสียวมาก
แล้วก็ดูแบบผ่านผ่านพอนะคุณผู้ชมนะค่ะเนี่ยฮะมือเนี่ยเกือบขาดอุ้ย
แล้วใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีก่อนที่จะสามารถนำมือของนายนัทวัฒน์เนี่ย
ที่ติดอยู่ในเครื่องปอกมะพร้าวออกมาได้ เอาออกมาปั๊บก็รีบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลบางปะกง
เบื้องต้นนะครับก็ทราบเพียงว่านายณัฐวัฒน์กำลังยืนปอกมะพร้าวอยู่ตามปกตินั่นแหละ
อยู่เนี่ยมือเกิดถูกเครื่องปอกมะพร้าวมันดึงเข้าไปมันดูดเข้าไปไปกับลูกมะพร้าวนั่นแหละ
โดนดูดเข้าไปอะครับคุณผู้ชมครับคือมันเป็นช่วงจังหวะแค่เสี้ยววินาที
ใช่ มันแป๊บเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหพอมือเข้าไปติดแบบนั้น
คนงานรอบข้างรีบปิดเครื่องเลยแล้วก็แจ้งกู้ภัย อืมเอาละ ดีมากเลย
ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันเนอะแล้วก็ยังไงซะเวลาเราทำงานอยู่กับเครื่องลักษณะแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปอกผลมงผลไม้เครื่องปอกมะพร้าวอย่างที่เห็นค่ะ
หรือว่าเป็นเครื่องจักรรวมไปถึงเครื่องต่าง บดเครื่องบดหมู
อะไรแบบนั้นเครื่องบดอันนี้สำคัญเลย
เคยเห็นเป็นข่าวหลายครั้งแล้วต้องมีสติให้มากนะครับ
ถูกต้องค่ะก็เป็นห่วงบรรยายกันนะคะ